ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ถึงหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ทุกข์ของคนที่เป็นพ่อที่หนักที่สุดสาหัสที่สุดก็คือการที่ไม่สามารถนำพาครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้
ครอบครัวที่มาร่วมรายการเกมต่อชีวิตของเราในวันนี้ครับมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ผู้เป็นพ่อ ต้องพาครอบครัวระหกระเหิน เป็นต้นไม้ที่ไม่มีราก เป็นนกที่ไม่มีรัง มากกว่า สิบห้า ปี ย้ายบ้านมาไม่ต่ำกว่า สิบ ครั้ง
ชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ
ครอบครัวผมเนี่ยต้องเร่ร่อนย้ายบ้านมาแล้วเป็นสิบครั้ง
ครั้งล่าสุดนี้ไม่มีตังค์ให้ค่าเช่าบ้านเจ้าของบ้านเลยไล่ออกจากบ้าน
ตอนนั้นผมมืดแปดด้านแล้วไม่รู้จะพาลูกพาเมียไปไหน
เลยมาขออาศัยโรงเรียนของลูกลูกเรียนหนังสืออยู่
ผมก็ไม่รู้มีปัญญาเมื่อไหร่จะมีเงินซื้อบ้านให้ลูกเมียให้เมียอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งไม่ต้องระเหเร่ร่อนไปไหนอีก

ไปตัดสินใจเนี่ยมาออกประมง
วันแรกออกทะเลเขาทำอะไรไม่เป็นเลย
เขาก็ด่าเขาก็ดังว่าเอออวนเขาขาด

นั่งร้องเลยว่าเนี่ยชีวิตเราต้องมาเป็นอย่างนี้ต้องอดทน
นั่งกินข้าวไปนั่งคิดไปว่าชีวิตเรามันตกขนาดนี้
ก็ต้องทำเพื่อครอบครัว
ผ่านทะเลก็ไม่ไม่ใช่ว่าจะสบายเสี่ยงทั้งคลื่น
มีโอกาสเรือจมได้ก็เสียชีวิตได้เหมือนกัน

จะได้กลับมาหาลูกหาเมียหรือเปล่า
บางทีก็ตังค์ไม่รู้จะได้เปล่า
มันไม่ใช่เป็นค่าแรงแบบประจำ

ไม่ได้ปลามาสักโลนึง
บอกไม่ถูก ไม่อยากเข้าบ้านนะ
มีมานั่งเดินมาน้ำตาไหลเลย

กลับมาอีกลูกก็นั่งคอยอยู่

นั้นเราทำขนมขายทุกวัน
มันก็โดนควันไกวทุกวันทุกวันทุกวัน

ปวดมากๆแล้วก็มันจะเสบจมูกด้วย

คือเป็นหนักหายใจไม่ออก
มีอยู่ครั้งหนึ่งจะเป็นลม

ขอเลาะแบบว่าขอพรจากพระเจ้าให้เราได้หาย
ช่วยเหลือให้ฉันได้มีชีวิตอยู่ต่อเถิด
แล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม
ทุกวันนี้ก็ขนมยังไม่ได้หยุด
ยังทำอยู่บ้าง เอาไปขาย
แต่ไม่ได้ส่งตามร้านประจำที่เราคือส่งมาแต่โกน
มันไม่ไหวร่างกายเราไม่ไม่ไหว
แต่หัวใจอะสู้อยากจะทำทุกวันทุกวัน ไม่อยากจะหยุดเลย
ผมกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมปีที่สาม

ช่วยแบ่งเบาภาระไปอย่างหนึ่ง เคยคิดนะว่า
นานออกทะเลถ้าเงินดีก็ อยากไปซื้อบ้านให้ลูกไว้
เมียอยู่มันไม่มันไม่มีเงินได้วันไม่กี่บาท ซื้อ
อะไรมาก็หมดแล้ว เจ้าบ้านอยู่ก็ ไม่มีตังค์ให้
เขา ก็บอกค้างเขาหลายเดือนแล้ว ทุกคนก็เครียดหมด
ใจเหมือนกันนะที่เรา ไม่มีตังค์
ให้ค่าเช่าบ้านอยู่ต่อ ก็ โดนเพื่อนล้อ ไม่ต้องอยู่
แล้วที่นี่ ถ้าไม่มีเงินมาจ่าย คิดว่าชี
วิตผมตกต่ำขนาดนี้เหรอ ที่ว่า
พาครอบครัวไปไม่รอด ตรงที
จะ ไปฆ่าตัวตายไปพ้นปัญหา ที่เราแค
ปัญหาครอบครัวไม่ได้ ก็ไป ขอความช่วยเหลือ
จากผู้จัดการที่เขาเป็น ดูแลโรงเรียนนี้ น้องช่วย
ได้ไหมมามาอยู่กับลูกที่หอพักได้ไหมในโรงเรียน
ชั่วคราวให้ลูกก็ได้เรียนหนังสือ
เป็นหอพักชายมันลำบาก ลำบากเพราะว่ามันต้องเดิน
สวนกับผู้ชาย บางทีก็โดนผู้ชายแซวบ้าง
เราก็มีลูกสาวเลยมันมันบาปอยู่
ร่วมกับผู้ชายด้วยกันทางศาสนาเขาว่ามันบาป
เราก็ต้อง จำยอมจำเป็น อยู่ไม่ได้แต่ว่าต้องอยู่
จำเป็นจริงๆ ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนแล้ว
อีก สามสี่ ปีลูกก็จบมา
แล้ว ก็ต้องหาช่องทางให้ตอนตอนนี้ว่าเออ
ช่วงตอนนี้เราจะมี
ย้ายไปอยู่ที่ไหน วันนี้สุขภาพผมก็ไม่แข็งแรง
ง เพื่อชีวิต ที่รออยู่ตั้งตั้ง
หลายชีวิตที่บ้านก็ต้องทุน เพราะฉะนั้นผมหวังว่าเออ
ถ้ามีเงินจากทะเลรายได้ก็ จะซื้อ
ที่เขาอยู่เนี่ย สี่คน แล้วก็มานั่งปรึ
ษากันว่าลูกเราต้องเก็บตังค์ สักหนึ่งก้อนนะ อืม
มาสร้างบ้านสักหนึ่งหลัง เป็นที่อยู่กับเราไว้ได้ต้องม

เยอะ ผมก็จะเอาไปรักษาพ่อแม่ก่อนเป็นอันดับ

ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ไป
บ้านเช่าที่เคยอาศัย
เจ้าของเขาก็ไล่เขาก็ด่า
เพียงแค่ไม่มีที่อยู่เป็นของตัวเอง
แต่การที่ต้องย้ายไปอาศัยอยู่ในที่
ที่สร้างบาปให้กับลูกสาวที่เขารักที่สุด
ซึ่งเป็นความเชื่อของทางศาสนานะครับ
มันคงทำให้หัวใจของคนที่เป็นพ่อ
ร้องไห้จนน้ำตาท่วมใจ

ตอนนี้ที่บ้านของคุณพ่อยูซุปนะครับ
ไม่มีแม้กระทั่งบ้านที่จะพักพิง

และที่อยู่ตรงนี้ครอบครัวสามารถพักได้กี่ปีครับพ่อ
อีกสักสามปีลูกเรียนจบก็ต้องออก
ลูกผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย คนคนที่ว่าไม่ใช่พี่น้องกัน อยู่กันไม่ได้
บ หลักการศาสนา ไม่ต้อง ทุนทุนทุนอยู่ให้ลูกได้ให้เรียน ครับ เรียนให้จบ พ่อตอนนี้พ่อมีโรคประจำตัวไหมครับ?
มี เมื่อก่อนแข็งแรงดีสมัยตอนอายุไม่เยอะก็ขับรถขับอะไร
นี่อายุเยอะก็หัวเข่าไม่ไม่ได้มีแรง
เห็นบอกว่าตอนนั้นพ่อทำงานก็คืออาชีพเป็นขับรถใช่ไหมฮะ

แล้วบอกว่าขามันไม่มีแรงไปเฉย ไม่มีแรงเอง
ขาไม่มีแรงหมอบอกว่าเป็นอะไรอะครับ
ไม่ได้ไปหาหมอ เพราะไม่มีมีเงินไป ก็ซื้อยามากินเอง
มันไม่มีแรงไม่มีแรงถึงขนาดไหนครับพ่อ
ก็เดินไม่ได้ก็ไปห้องน้ำก็คลานไป

ไม่บอกใคร ไม่ไม่ให้เขารู้ไม่ให้เขาหนักใจ
จ๋าพ่อไม่เคยมาบ่นมาอะไรให้ฟังเลยเหรอครับ?

ไม่ค่อยจะบอกแกจะเป็นคนที่ว่าเก็บเก็บความ
รู้สึกไม่อยากให้แม่เครียดเพราะแม่ก็

เวลาไม่เครียดแม่ก็จะมีการวูบเป็นลม

แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับดีขึ้นไหม

ไป ไปทุกวัน
คือไม่มีกินเลยเหรอพ่อ ไม่มี
ถ้ามาถ้าไม่ได้ไปทะเลวันไหนก็อด

ที่ทำให้พวกเราต้องอดข้าวอะไรอย่างนี้ ไม่เคย

พูดกับท่านเลยลูก

รักท่าน
พ่อนะ

แม่เป็นอะไรบ้างเห็นบอกว่าป่วยด้วย

แล้วก็มีอาการที่ว่าอ่อนเพลีย
แม่ไม่ได้ไปเช็คเลือดเช็คอะไรเลยใช่ไหม

แต่ก่อนแต่ก่อนก็เป็นแรกเป็นมาก

หมอบอกว่าอาการที่เป็นต้องหยุดทำงาน
ที่ว่าตัวเองทำอยู่คือว่าทำขนม

แล้วเวลามันกำเริบจัดเลยเป็นยังไงครับอาการ
แน่นหายใจไม่ออกแล้วก็มีอาการจามมาก

บางครั้งเหมือนจะเป็นลมวูบไปเลย

แต่บางทีก็พยายามแบบดูแลตัวเอง
เอายาดมอะไรมาดม
แล้วตอนนี้ยังต้องทำทองม้วนอยู่ไหมครับ
ทำมาฝากน้องเขาในทีมงานอยู่เหมือนกัน
ยายก็กินขนมที่ทำเองสะอาดอร่อย
ทำอร่อยแล้วแม่ขายอยู่ที่ไหนครับ
แม่ขายแบ่งส่วนหนึ่งให้ลูกช่วยกันขาย
บางทีก็ไม่ไหวก็ให้พ่อเขาช่วยขาย
ขับรถขายแบบทำบ้านไปทั่วหมด
ก็ยังเป็นอีกหนึ่งรายได้ที่เข้ามาจุนเจือครอบครัวแม่

ก็เงินที่ได้มานะ
ก็หักต้นทุนแล้วก็กำไรก็เก็บไว้ใช้ส่วนหนึ่ง

จ้ะ ที่ลูก ชั่วคราวของผมทะเล
มาจากโรงเรียนเขาก็หิวนะหิวข้าวหิวอะไร
ก็ไปหากับข้าวเขากิน
ได้ขนมส่วนนี้แหละได้ตังค์

ผู้ชายคนนี้ที่ต้องออกทะเล
ไปทำอาชีพที่เขาไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต
แต่ทำเพื่อทุกคนในครอบครัวของเรา
เสี่ยงชีวิตอย่างที่เขาบอกเอาไว้ครับว่า

เขาอาจจะออกทะเลไปแล้วเขาไม่ได้กลับมาเลย
แต่เขาก็ยินดีที่จะทำ
แม่มีอะไรอยากจะบอกกับผู้ชายคนนี้ครับ
แม่อยากจะบอกพ่อมาตั้งนานนั่นแหละ
เวลา แม่เห็นพ่อไปทำงาน ออกจากบ้าน
เขาพยายาม ละหมาดขอพรจากพระเจ้า
ให้คุ้มครองพ่อว่าให้ปลอดภัยทั้งตอนไปและตอนกลับ
แม่ขอให้พ่ออดทน อยู่กับครอบครัว

อย่าท้อถอยในสิ่งที่เป็นอุปสรรค

พ่อแต่เด็กสองคนเนี่ยคือ

ขอบคุณเขามากที่เขาเป็นคนดี

ซาฟิยะนี่นะครับเห็นบอกว่าเรียนดีด้วยเหรอพ่อ

เป็นกรีธาของโรงเรียนเนี่ยเหรอลูก ค่ะ

แล้วทางโรงเรียนก็ส่งไปแข่งที่ไหนบ้าง

ก็ไม่ได้เรียนแต่ว่าที่โรงเรียนได้

แต่ถ้าแข่งที่โรงเรียนนะครับคือตัวทำเหรียญทองนะ
คือชนะบ่อยมาก ค่ะ
เขาต้องมีเบี้ยเลี้ยงให้กับนักกีฬาด้วยได้เท่าไหร่ลูกวันนั้น

การที่มีลูกดีนี่เหมือนมีทรัพย์อันประเสริฐจริงนะ

ในความคิดหนูอยากเป็นทูตค่ะ

ตอนนี้เรียนเป็นไงเกรดได้ได้ประมาณยังไงลูก

คอลีสตอนนี้หนูไปทำอะไรนะลูก
ร้านน้ำแข็งทำงานหาเงินให้ครอบครัว แล้วก็ ส่งตัวเองเรียน

เพื่อที่ส่งตัวเองเรียน ภูมิใจกับลูกพ่อนะ
รอเขาหน่อยเนอะเขาจะเป็นอนาคตและความหวังของครอบครัวเรา
แล้วเห็นบอกว่าหนูต้องไปทำสวนยางด้วยเหรอ?

ก็บน้ำยาง เป็นบ้านของญาติ ไปอยู่ จังหวัด
กรังพี่น้องมาเข้า

ครับช่วงนี้ปิดเทอมต้องไปไปไปอยู่ที่

แล้วหนูก็จะไปอยู่ที่บ้านญาติของฝ่ายแม่

แต่ตอนนั้นก็คือไปอยู่กับเขาเลยแล้วก็ไปกรีดยางอย่างนั้น

พ่อครับตอนนี้วิกฤตที่บ้านของเราคืออะไร

ไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
อยากไปดูที่อะไรซื้อซื้อที่สร้างบ้านเล็กให้ลูกได้อยู่

ก็เหลือให้เขา ส่งให้เขาเรียนต่อ
ผมไม่ได้เอาไปใช้จ่ายในส่วนตัวอะไรนะ
ลูกคิดให้ลูกเรียนหนังสืออย่างเดียว
อดทนทำเพื่อให้ลูกได้เรียนหนังสือ

กับครอบครัวของพ่อและแม่ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าครอบครัวนี้
เหมือนเรือน้อยที่ลอยอยู่กลางทะเล
ที่ยังมองไม่เห็นแม้แต่ฝั่ง
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวนี้กันนะครับ

ยูซุปว่าจะสามารถถึงฝั่งฝันได้หรือไม่
จะสามารถได้เงินทุนไปต่อลมหายใจ
ไปซื้อที่ที่เล็กที่พอจะเป็นที่ที่ปลอดภัย
สำหรับคนในครอบครัวได้หรือไม่ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
แม่พ่อเลือกเรื่องนี้ให้ถูกใจไหมครับ

แต่ว่าเขาเลือกให้เขาก็ต้องตอบ
พ่อแม่อยากตอบเรื่องโรงเรียน
โรงเรียนน้อยลูกว่าลูกคุณคุณเรียน เออ
เหตุผลเห็นไหมเออ